ท่านผู้ชมครับมีอีกหนึ่งประเด็นก็อย่างที่เราทราบนะฮะว่า
คุณแตงโมนิดาเนี่ย เธอสนิทกับกระติกผู้จัดการส่วนตัวมาก
แล้วก็รับลูกลูกสาวของคุณกติกอะ
ปัจจุบันอายุสักห้าหกขวบมาเป็นบุตรบุญธรรม
นี่คือภาพวันที่คุณแตงโมนิดา ไปออกรายการซุปตาพาฟิน นะฮะ
นี่นะครับแล้วทางรายการเนี่ย เขามอบ ประกันอุบัติเหตุ
เป็นกรมทันประกันอุบัติเหตุให้หนึ่งฉบับ
ก็เหมือนกับเวลาเขาไปออกรายการบางทีมันก็จะมีเรื่องประกันอุบัติเหตุ
อะไรพวกนี้ให้ ใช่ค่ะบางทีบริษัทประกันเขาก็เป็นสปอนเซอร์รายการนี้
แขกรับเชิญมาออกรายการก็ให้ประกันชีวิต
เป็นเหมือนแบบเป็นของรางวัลในรายการอะไรแบบนี้ค่ะ
ซึ่งคุณธัญญาเนี่ยเป็นพิธีกรรายการนี้ด้วย
กรมทันประกันชีวิตที่เป็นประกันอุบัติเหตุฉบับนี้เนี่ย
มูลค่าของความคุ้มครองเนี่ยถ้าผู้เอาประกันเสียชีวิตไปจากอุบัติเหตุเนี่ย

ผู้ที่เขาระบุเอาไว้ให้เป็นผู้รับผลประโยชน์เนี่ยจะได้รับหนึ่งล้านบาท
และกรมทันมันจะสิ้นสุดสิ้นเดือนเมษายน
ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้คุณแตงโมนิดาเธอเสียชีวิตแล้ว ค่ะ
จากเหตุการณ์ตกเรือสปีดโบ๊ทอย่างที่เราคุยกัน
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตำรวจจะสรุปคดีว่าอุบัติเหตุแบบไหนอะไรยังไง
หรือไม่อุบัติเหตุนะครับต้องรอฟังนะครับ
เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากคุณแอนนานะฮะ
คุณแอนนาเพื่อนสนิทของคุณแตงโมนิดา
โพสต์ภาพนี้แหละฮะคุณแตงโมไปร่วมรายการซุปตาพาฟิน
โมก็มีประกันอุบัติเหตุหนึ่งล้านจากรายการซุปตาพาฟิน
แล้วเขียนในคอมเมนต์ว่าต้องรอทางทิพยประกันภัยแจ้ง

อย่างน้อยโมจะได้ไม่ต้องห่วงคนข้างหลัง
ก่อนที่คุณแอนนาจะบอกว่าสรุปแล้วผู้ที่ได้รับผลประโยชน์
ก็คือลูกบุญธรรมของคุณตังโม
ซึ่งก็คือลูกสาวของคุณกติก ผู้จัดการส่วนตัว ค่ะ
โอ้โหซึ่งตอนนี้กำลังเป็นกรณีเลย

สองเพื่อนสนิทของคุณตังโมเกี่ยวกับกรมธรรม์ประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุฉบับนี้
คุณฮิปโปยอมรับว่าตัวเธอคือครีเอทีฟของรายการซุปตาพาฟิน
มีผู้สนับสนุนรายการที่เป็นบริษัทประกันชีวิต
ก็คือทิพยประกันภัยเนี่ย สนับสนุนรายการด้วยการมอบกรมธรรม์อุบัติเหตุ
ให้กับผู้มาออกรายการ คุณแตงโมก็ได้รับการคุ้มครอง หนึ่งปีไม่ต้องเสียเบี้ยประกัน
ยอมรับว่าผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ในวันนั้นที่คุณตังโมระบุเอาไว้
ก็คือลูกบุญธรรมซึ่งก็คือลูกสาวของคุณกติกจริง
ก็ลืมไปนานมากแล้วตอนนั้นเราเป็นครีเอทีฟเราแค่เลือกเพื่อนไปทำงาน
เราอยากให้เพื่อนได้เงินค่าตัวในการทำงานครั้งนี้
อาจจะมอบให้อะโอเคก็มอบ
ก็เงินนะคะในในกรมธรรม์เขาแจ้งไว้ว่า ประกันอุบัติเหตุ
ผู้ได้รับผลประโยชน์เป็นชื่อลูกค่ะน้อง

แม่ก็จะแย้งเพราะว่าทางลูกเองไม่ได้รับจดเป็นบุตรบุญธรรมถูกต้องตามกฎหมาย

เขาไปเคลียร์กันเองเพราะว่าเราให้เบอร์ให้อะไรไปคุยกับทาง ประกันหมดแล้ว
เบื้องต้นคุณแม่มาให้ข่าวเหรอแย้ง
นี่เพื่อนบอกว่าคุณแม่ของคุณตังโมอาจจะไปแย้งได้
เพราะว่าต้องยอมรับแล้วว่าหลังจากคนทราบข่าวกันเนี่ย

ก็กังวลว่าเงินหนึ่งล้านบาทมันจะไปอยู่ที่มือคุณกติกหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างนั้น
ค่ะแต่ทีมข่าวของเราไปถามคุณแม่ของคุณตังโมนะคะ
คุณแม่บอกว่าไม่รู้เรื่องประกันอุบัติเหตุในครั้งนี้เลยค่ะ
แต่คุณแม่ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมในลักษณะที่ว่าลูกสาวของคุณกระติก
ที่คุณแตงโมรับมาเป็นลูกบุญธรรมค่ะ
คุณแตงโมไม่ได้จดทะเบียนรับรองลูกของกระติกเป็นลูกบุญธรรมตามกฎหมาย
ไม่ได้มีเอกสารอะไรแต่ เป็นการรับเป็นลูกบุญธรรมในลักษณะพูดว่าครับ
รับเป็นลูกบุญธรรมนะแต่ไม่ได้มีเอกสารยืนยัน
คุณแม่ก็เลยไม่มั่นใจว่า ผลประโยชน์หลังจากคุณแตงโมเสียชีวิต
จะตกไปที่ลูกของคุณกระติกตามกรมธรรม์ที่ระบุเอาไว้ในรายการเมื่อสักครู่นี้

ลูกสาวของคุณกระติกอายุเพิ่งหกขวบนะคะ
คุณแม่ก็เลยบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวคุณแม่จะลองตรวจสอบดูหน่อยซิ
ว่าจะยังไงจะขอเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรได้บ้างไหมฟังเสียงคุณแม่ค่ะ
เขาจะต้องบอกคุณแม่เพราะคุณแม่จะเป็นคนซื้อ
กรมธรรม์เนี้ยไม่รู้นะเพราะว่าคุณแม่คิดว่าอย่างนี้
อาจจะแต่คุณแม่เห็นเห็นสื่อคุณประธานในรายการเมื่อกี้นะ
กับคุณธัญญานะคะ อาจอาจจะคืออย่างที่หนูบอกอะ
มันไม่ได้เซ็นเป็นบุตรบุญธรรมไม่ได้ยังไม่ได้เซ็นเป็นทางการ

ถ้าสมมุติว่าน้องโมตายกรมธรรม์นี้เข้าได้เนี่ย

ในฐานะที่คุณแม่เนี่ยเป็นผู้รับผลประโยชน์

นี่ค่ะแม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะให้ทนายความ
ลองดำเนินการให้ดูว่าจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรได้บ้างไหม
แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะต้องแยกกันคนละส่วน
ใช่ไหมเพราะว่าหนึ่งละเรื่องของลูกบุญธรรมนะต่อให้สมมุตินะ
เราก็ไม่รู้ว่ามีการจดทะเบียนอย่างถูกต้องไม่ถูกต้อง
อย่างที่คุณแม่บอกนะ ลูกบุญธรรมที่จะรับพินัยกรรมต่าง
ว่าเป็นทายาทรับมรดกตกทอดจากคุณแตงโมเนี่ย
มันจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ กรมประทันประกันชีวิต

เหมือนกับว่ามีคนก็โทรศัพท์ไปถามที่บริษัทประกันภัยเหมือนกันนะคะครับ

เพราะว่าการทำประกันชีวิตเนี่ย
ประกันจะอุบัติเหตุหรือชีวิตจะเสียชีวิตเองหรือจะอุบัติเหตุก็แล้วแต่
แล้วถ้าเราเป็นอะไรไปแล้วคนที่จะได้รับผลประโยชน์เนี่ย
มันขึ้นอยู่กับว่าผู้เอาประกันก็คือผู้ทำประกันเนี่ย
เขาเขียนเอาไว้จะให้ใคร
มันไม่เกี่ยวกับว่าเป็นมรดกของเขาที่ว่าทายาทของเขาจะต้องมานับว่า
เป็นสายเลือดไม่สายเลือดลำดับหนึ่ง สอง

เขาจะให้ใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นทายาท
แล้วคุณตังโมก็เซ็นด้วยตัวเองจริง

ว่าแล้วมันจะไปเกี่ยวข้องอะไรโยงใยที่คุณกติกจะไปได้ใช้เงินตรงนั้นหรือเปล่า
อะไรประมาณอย่างนี้นะที่เขาสังคมเขาแบบแหม่รู้สึก

ใช่ คือต่อให้คุณแม่สามารถไปไปยื่น
หรือว่าไป บอกว่าไม่ใช่ไม่มีการจดรับรองบุตรอะไรอย่างถูกต้องเลย
มันก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องของกรมทันที่เจ้าของคนที่เขาทำประกันเนี่ย

ใครก็ได้ฮะใครก็ได้ตามที่เขาระบุเอาไว้

ก่อนหน้านี้คุณแตงโมนิดา
ไปออกรายการเนี่ยอย่างที่เราคุยกันเนี่ย
คือนี่ฮะรายการซุปตาพาฟิน คุณธัญญาธัญเรศเองตระกูล
เป็นดาราสาวชื่อดังเป็นพิธีกรชื่อดังเนี่ย
เป็นพิธีกรในรายการเป็นเจ้าของรายการด้วยนะฮะ
คุณเอกกี้ด้วยนี่ใช่ไหมฮะ
ซุปตาพาฟินนี่เราได้รับอนุญาตการใช้ภาพใช้คลิป
จากคุณธัญญาเรียบร้อยนะฮะขอบพระคุณมากนะครับ
ในรายการซุปตาพาฟินที่คุณแตงโมนิดาไปออกรายการเนี่ย
ถ่ายทำกันเมื่อเมษายนหกสี่นะครับ
แล้วก็มีสปอนเซอร์ของรายการเขาก็มอบทุนประกันอุบัติเหตุให้

คุณแตงโมตอนนั้นลงชื่อผู้รับประโยชน์คือลูกสาวบุญธรรม
ก็คือลูกสาวของคุณกติกผู้จัดการส่วนตัวนี่แหละ
ซึ่ง หนึ่งปีเนี่ยเท่ากับว่าไปออกเมษายนหกสี่สิ้นสุดกรมธรรม์เนี่ย
ก็คือก็คือเมษายนหกห้านี่นะฮะอีกไม่กี่เดือนจะถึงเวลาสิ้นสุดกรมธรรม์ ค่ะ
คุณธัญญาบอกว่าประกันอุบัติเหตุฉบับนี้มีจริงเกิดขึ้นจริงนะครับ
คุณแตงโมไปออกรายการซึ่งมีทิพยประกันภัยเนี่ย
เป็นผู้มอบกรมทันให้กับคุณแตงโมแล้วตัวคุณธัญญาเองนี่แหละ
ในฐานะพิธีกรนะแล้วก็เป็นเจ้าของรายการด้วย
เป็นคนมอบให้กับมือวันถ่ายทำรายการตอนนั้นก็ยังไม่ได้ดูรายละเอียดในส่วนต่างนะ
แต่ทีนี้เนี่ยพอเกิดเหตุขึ้นไปตรวจสอบกับทางกรมทันแล้วเนี่ย
ผู้รับผลประโยชน์ที่คุณแตงโมระบุเอาไว้เป็นลูกบุญธรรมของคุณแตงโมจริง
ก็คือลูกสาวของคุณกติกเขียนชื่อน้องเอาไว้อย่างชัดเจน
ทางบริษัทประกันภัยก็ยืนยันว่าตามกฎหมายแล้วผู้เอาประกันจะเขียนชื่อใครก็ได้
ยืนยันว่าขอแค่ให้คนเอาประกันเนี่ยเป็นคนเซ็นเองเขียนเองไม่ใช่ลายมือคนอื่นเนี่ย
ก็ถือว่าให้ใครก็ได้ก็มีผลตามกฎหมาย
แล้วก็ได้ส่งหนังสือกรมทันฉบับนี้ ไปตามที่อยู่บ้านของคุณแตงโมเรียบร้อยแล้ว
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เสียชีวิต
ตอนนี้ทางบริษัทประกันภัยกำลังรอบุคคลที่เป็นผู้รับผลประโยชน์ติดต่อกลับมายังบริษัท
ถ้าไม่มีอะไรติดขัดเกี่ยวกับเรื่องของขดงคดีต่างนานา
ก็พร้อมที่จะมอบเงินให้ตามสัญญาในกรมทัน
ระยะเวลาหนึ่งปีนะครับตอนนี้ผ่านไปสิบเดือน
เหลืออีกสองเดือนคือสิ้นเดือนเมษายนนี้กรมทันจะหมดอายุนะฮะ
ดังนั้นคนที่ดำเนินการแทนก็ต้องเป็นคุณแม่ของเด็กก็คือคุณกระติก
และการที่จะไปรับเงินประกันก็ต้องนำใบบรณบัตรของคุณแตงโมไปยื่นกับทางบริษัทประกัน

คุณกติกก็ต้องไปขอใบมรณบัตรจากคุณแม่ของคุณแตงโม
เพราะคุณแม่คุณตังโมนั่นคือคุณแม่ของผู้เสียชีวิต
แต่คุณแม่ของคุณตังโมวันนี้ค่ะออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
คือนักข่าวก็ถามคุณแม่นะคะว่าคุณแม่
เมื่อวานนี้หลังจากที่กระติกไปกราบขอขมาคุณแม่
แล้วกระติกพูดแบบนั้นคุณแม่รู้สึกยังไง
คุณแม่บอกเลยว่านิสัยไม่ดีเลย
จริงค่ะพี่อุ๋ยคุณแม่บอกแบบนี้เลยค่ะ

เจอกันเมื่อวานเนี่ยนะ ใช่ค่ะคงจะได้เห็นท่าแท้นี่แหละ
เนี่ยคุณแม่นะคะคุณแม่พนิดาสิริยุทธโยธินคุณแม่ของคุณตังโมค่ะ
หลังจากที่ไปพบกับตำรวจสพเมืองนนทบุรี
นักข่าวก็ถามแล้วค่ะว่าเนี่ยเมื่อวานเนี้ยภาพเนี้ย
ที่คุณกระติกนำพวงมาลัยไปกราบขอขมาคุณแม่
และคุณกระติกก็ตอบคำถามคุณแม่
ด้วยน้ำเสียงที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันคือการเถียงคุณแม่

คุณแม่บอกเลยว่าโมโหมากนะคะ

ที่นั่งเถียงเมื่อคืนก็นิสัยไม่ดี
เวลาเจอกันทำเป็นนอบน้อมอ่อนโยน
แต่พฤติกรรมนั่งเถียงและก้าวร้าวแบบนี้ไม่เคยเห็น

แม่คิดว่าพฤติกรรมของกระติกเมื่อวานนี้มันคือธาตุแท้ของเขาหรือเปล่า
แม่ตอบว่าแม่คิดว่าใช่
เพราะตำรวจก็บอกกับแม่แบบนั้นเหมือนกันฟังเสียงคุณแม่ค่ะ
เขาว่ายน้ำเป็นพริ้วเป็นปลาเลยคุณไม่เห็นข่าวเหรอค

แต่เขาบอกคุณแม่ต่อหน้าพวกคุณว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็น
ค่ะ แม่บอกทำไมไม่ลงไปช่วยอะ

ทวีแน่นอนค่ะตอนนี้ฮอตฮอตมาก
มากเลยอะ คุณแม่คะเหมือนเปิดโอกาสให้เขาได้พูดแต่ทำไมไม่ทำ
ใช่แล้วแถมมาโกหกอีกต่างหาก

ก็เมื่อวานคนก็เลยแชร์ภาพคุณกติกว่ายน้ำเยอะเลย
ใช่ค่ะแต่เหมือนกับว่าไม่แน่ใจว่าคุณกติกลบภาพ
ไปจากไอจีส่วนตัวแล้วหรือยังเห็นเหมือนกับมีคนบอกว่า